คุณผู้ชมครับมีการจัดอันดับที่น่าสนใจนะครับ
ก็คือเศรษฐีหุ้นเมืองไทยในปีนี้ตกเป็นของ
นายแพทย์ปราเสริฐปราสาททองโอสถหรือว่าคุณหมอเสิร์ชนั่นเองนะครับ
เป็นการครองแชมป์ติดต่อกัน สาม ปีซ้อนครับ
นอกจากนี้ตระกูลปราสาททองโอสถนั้น
ก็ยังครองแชมป์ตระกูลของเศรษฐีหุ้นเมืองไทยด้วย
และวันนี้ไทยรัฐทีวีมีการรายงานอันดับ ห้า อันดับแรก
ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมกันครับ

และการบัญชีจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ทำการจัดอันดับเศรษฐีหุ้นไทยปี สองพันห้าร้อย
วัดจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่ประเภทบุคคลธรรมดาในประเทศ
ที่ถือหุ้นสัดส่วนร้อยละ ศูนย์จุดห้า
ปรากฏว่านายแพทย์ประเสริฐปราสาททองโอสถ

ครองแชมป์เศรษฐีหุ้นไทยปี สองพันห้าร้อย
ติดต่อกันเป็นปีที่ สาม แล้วนะครับ
โดยถือครองหุ้นสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง
รวมมูลค่ากว่า หกหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
รวยขึ้นถึง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทด้วยกันนะครับ
นายแพทย์ประเสริฐนั้นร่ำรวยขึ้นจากการนำบริษัทการบินกรุงเทพ

เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อย

มูลค่าหุ้นรวมแล้วกว่า เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ

ตระกูลปราสาททองโอสถถือว่ามาแรงแซงโค้งจริงๆครับ
ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ตระกูลเศรษฐีหุ้นไทยเป็นครั้งแรก
โดยสร้างสถิติความมั่งคั่งสูงสุดถึง
กว่า แปดหมื่นแปดพันแปดสิบหก ล้านบาท
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
เป็นตัวเลขมากถึงกว่า สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท

ทายาทของนายแพทย์ประเสริฐนั้นก็ยังเป็นเศรษฐีหุ้นหน้าใหม่ด้วยนะครับ
คราวนี้มาดูเศรษฐีหุ้นอันดับสองครับคุณผู้ชมได้แก่

ประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการ

โดยมีมูลค่าหุ้นที่ถือครองรวมมูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ลดลงไปประมาณ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ

ตกเป็นของนายสมโพธิอาหุนัย
เจ้าของกิจการธุรกิจพลังงานจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซล
และจำหน่ายกระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ในชื่อพลังงานบริษัทพลังงานบริสุทธิ์
โดยถือครองหุ้นมูลค่ารวมแล้วกว่า สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท

โดยหุ้นที่ถือครองนั้นรวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า สามหมื่นสองพันสองร้อยเก้า ล้านบาทนะครับ

แก่นายอนันต์อัศวโพคินประธานกรรมการ
ถือครองหุ้นมูลค่ารวมกว่า สองหมื่นสามพันยี่สิบหก ล้านบาทนะครับ